สวัสดีครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ

ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยว

ปัจจัยสำคัญอย่างพายุทกสุรีครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มส่งผลต่อสถานการณ์ฝน

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

หลังจากนั้นครับก็จะไปพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับ

พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย

หอบเอาความชื้นเข้ามาทำให้เกิดฝน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ดังนั้นแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร

อิทธิพลของพายุฮกสุรีมีการประกาศเตือน
ในหลายจุดมีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวัง
เป็นพิเศษนะครับ สิบห้าถึงสิบหก นี้นะครับ
พื้นที่ภาคเหนือจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง

ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย

งงาภูเก็ตกระบี่สตูนตรังแล้วก็ระนองนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่า
พื้นที่ในประเทศไทยของเราแต่ละภาคนั้นภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในพื้นที่ภาคเหนือจากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนหลังจากนี้
ก็จะเพิ่มขึ้นมาดับร้อนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์พบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคอีสานนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
และที่สำคัญครับอุณหภูมินั้นก็จะลดลงนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส

บริเวณที่ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
การเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
โดยช่วงที่มีโอกาสการเกิดฝนมากที่สุดก็คือช่วงตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไป
ใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้งตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝน
ตรวจสอบสถานการณ์การจราจรด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้นเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
จากในไทยแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบกันต่อเลยนะครับ
เมืองใหญ่ทั่วโลกตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ